วันนี้มันก็ แสดงว่าพี่

ก็ คือถ้าพูดถึงเรื่องอาหาร

พี่คิดที่ไหนอะไรอร่อย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่คิดเอามาให้เนี่ย

แล้วพี่คิดก็เปิดร้านอาหารแล้วประสบความสำเร็จทุกร้านค่ะ
และอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พีชเปิดก็เป็นเนื้อย่างเนอะ
ก็เป็นเนื้อแบบพรีเมียม
แล้วก็เมนูอาหารก็เลิศมาก

แล้วก็บอกพี่คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่พี่คิดแบบชวนมาแล้วว่า
พี่เปิดร้านอะไรอย่างนี้ก็เคลียร์คิวให้แล้วก็มาแสดงความยินดี
ว่าเราไปตามรีวิวที่พี่คริสรีวิวไว้ ใช่

โอ๊ยที่ญี่ปุ่นก็ไปตามที่คิด

ฝรั่งเศสก็ไปตามที่คิด

เพราะว่าพี่คิดเอาแค่ง่ายอยู่เมืองไทยก็ไปตามพี่คิด
ใช่คือถ้าไม่ไปกินร้านพี่คิดก็จะถามพี่คิดว่า
คิดช่วงนี้แบบโอเคชั่นนี้วันเกิดคนนี้แบบร้านไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีในการกินอาหารของเรา
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนที่แบบพี่คิดแนะนำแล้วก็ร้านของพี่คิดเอง
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ไม่ผิดหวังไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทย
ร้านพิซซ่าก็ทุกร้านดีหมด
แสดงว่าอร่อยตามที่พี่เขาแนะนำเลย
อร่อยจริงถ้าพี่คิดคัดมาแล้วแปลว่าเลิศค่ะ
แต่วันนี้มาร่วมยินดีคนเดียวเนาะ ใช่ใช่
พี่ป๊อกทำงานยังไม่เสร็จที่จริงจะมาด้วยกันนี่แหละค่ะ
แต่ว่าพี่ป๋องยังทำงานไม่เสร็จเขาเลยบอกว่าแบบ
ถ้าเขาเสร็จเขาจะตามมานะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วบอกพี่คิดไปแล้วบอกว่าถ้าเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาตามมาแต่น่าจะช้า
วันนี้เราก็เลยจะมาเผยข่าวดีคนเดียว ไม่ใช่

เป็นยังไงบ้างกับแคปชั่นที่คุณแม่พี่ปอเขาโพสต์ว่าปีหน้าได้ฤกษ์แล้ว
กี้ไม่ทราบเหมือนกันอะเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีใครมาขออย่างที่ทราบกัน
เราเราบอกว่าต้นปี ต้นปี
กี้ยังไม่รู้เลยก็อย่างที่บอกไม่มีใครมาขอกี้เลยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาแอบไปคุยกับคุณแม่ส่วนตัวหรือเปล่า
ว่าเขาก็คงปรึกษากับแม่แหละเพราะว่าเขาก็เคยแบบมีบอกบอกทางพี่ไปแล้วด้วยว่าอยากแต่งงานแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงค่ะ
ตัวเราคือไม่รู้ตัวเลย หนูไม่รู้อะไรเลย เออเห็นข่าวตกใจไหมคะที่

งนิดนึงว่าแบบว่าอ้าวเจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะ ค่ะเขาเลยเขาเลยบอกว่าแบบเขาเอ่อเหมือนเหมือนคุยคุยไว้ ไม่ได้คุยคุยกับเรานะ คุยคุยกับแม่ แล้วพอมี
ก็ได้คุยนะ เขาตลกเขาตลกบอกว่าอ้าวแม่จะขอเองเลยไหม
ก็คือแม่ไม่ให้ผมขอแล้วใช่ไหมให้แม่จะขอให้เองเลยเหรอ
ก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ไปค่ะ

ใช่ ยังไม่รู้กี้ไม่รู้เหมือน

ส่วนเรื่องโรงแรม

อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเป็นต้นปีหกหนึ่งแล้วส่วนตัวเราพร้อมไหมคะถ้าเป็นแบบปีหกหนึ่ง ถ้าเขามาขอ

ขอจะให้หนู
โอ๊ยเพื่อนแซว

เลยเมื่อวานนี้ คือแสดงว่าเพื่อนก็พร้อมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวสาวแล้ว เพื่อน

บอกว่าฉันก็ไม่รู้ กี้จริงๆวันนั้นที่เราไปอวยพรคุณแม่คุณแม่ได้มีเกริ่นบ้างไหม ไม่มี

ด ไม่มีไม่ ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ

เขาไม่ได้คือมันแยก

แบบว่า คิดว่าสิ่ง

ก็ค่อยตามนั้นค่อยว่ากัน

เหมือนเหมือนคิดไปไม่ได้

แม่กี้ว่าไงบ้างอะคะเห็นข่าว แม่กี้ว่าไงบ้างเห็นข่าว อะไรนะคะ แม่ก็

อ้าวลูกฉันจะแต่งงานแล้วเหรอหรือยังไงฉันยังไม่รู้หรือแม่ แต่แม่ก็ไม่ได้

แม่บอกเออแม่ก็ไม่รู้สองแม่ลูกมึนๆง
งงเบอร์เบอร์ เอาจริงถ้าถามตามความรู้สึกว่าถ้าปีหน้าจะแต่งมันเร็วไปไหมหรือว่าเราว่าโอเคแล้ว ถ้าปีหน้าปีหน้า

ก็แต่งได้แหละเพราะว่าคือคือ
ก็มีหนูว่าถ้าแบบถ้าถ้า
เรางานโอเคถ้าเราทุกอย่าง
อย่างโอเคแล้วก็ อยากจะมี

ก็รู้สึกว่ามันช้าไปแต่ละคน

ก็ไม่ได้เร็วไป

สำหรับอายุเราอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่า แต่ง

จะแต่งหรือเปล่า
อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะใช่ อ๋อ

พี่อันนี้เดี๋ยวพี่รอถามพี่ป๊อกดีกว่า
คือเรียกว่าตอนนี้รอให้ ถามเจ้าตัวเขาดิ

อย่างนั้นไม่น่ารักเลย เดี๋ยวจะ

จริงๆถ้าเราแต่งปีหน้ามันจะมีผลกระทบต่องานไหมด้วยความที่เรายังเป็นนางเอกอยู่อะไรอย่างเงี้ย เป็นผลกระ

ก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ไปค่ะ

กรรมได้ทำอะไรได้ได้
สึกแบบว่าตัวเองมีแวลูแล้ว

อะไรเงี้ยมาคุยกันอย่างมีบ้าง ไม่นะไม่ได้คุยไม่ได้คุยเรื่องนี้

ป๊อกเขาก็คงเขาก็คงบอกเองแหละเพราะว่าเขาก็

ค่ะใช่ ถ้าถามถ้าจะถามว่าผู้ชายคนนี้สำหรับกี้โอเคหรือยัง เขาก็โอเค
คือมีแต่สิ่งดีให้กันก็ถือว่า
เคเป็นเรื่องที่ดี ไม่เหมือนโดนขอเองเลยนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขามาทำเซอร์ไพรส์อยากอยาก
หนูว่าคงไม่อะเพราะว่าตอนนี้ของแม่เนี่ยสะพ้ายสุดแล้ว
แต่มีติดอะไรไหมตัวเราถ้าสมมติว่าเขามาขอเราจริงๆอะไรเงี้ยตัวเรายังติดอะไรไหม คือเรายังก็ยัง
ตรงว่าเราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้พูดตรงนะเพราะว่าเรา อาจจะด้วยความที่แบบเราเป็นคนแบบว่า
ก็แงกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบไม่ได้มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ได้มีความเป็นแบบผู้หญิงสูงขนาดนั้นที่แบบว่า
ฉันอยากเป็นแบบว่าคุณแบบอยากอยากแต่งงานอยากอะไรอย่างนี้เราค่อนข้างเป็นแบบเหมือนแนวแบบแมนผู้ชายผู้ชายนิดนึงอะ
คือเอาจริงแต่งเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็คือไม่ได้แบบไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ขนาดนั้นด้วยอะค่ะพี่
เหมือนมีใครว่าที่เราไปยุโรปบ่อยๆเหมือนแบบไปดูชุงดูชุดอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยวค่ะ

ให้ไปดูก็บอกแล้วไงเขายังไม่ได้ขอเลยให้หนูไปดูก่อนเลยเหรอ
มันไม่งามนะคะพี่
ชิลมากเลยดูไม่แบบว่า ก็ชิลๆอะ
ก็ตื่นเต้นไปแล้วนะมันผ่านมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกแต่งงตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้า
เอ๊ะใช่เหรอแม่พูดจริงเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่พูดจริงเหรอแล้วไปเจอคือก็เราก็งงนะเจอแม่ได้ยังไง
แม่พูดจริงเหรอหลอกถามแม่หรือเปล่า
หรือยังไงหรือแม่ไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้
ถึงขั้นต้องแบบว่าถามแม่พี่ป๊อกโทรไปถามแม่แล้ว

แล้วแม่บอกว่าก็แม่แม่ก็ก็ก็แม่แบบ แม่ก็แม่ก็จะพูดช้าๆ ก็แม่ก็
ก็จนพี่ป๊อบอกโอเคเข้าใจแล้ว ใช่
แต่แม่เป็นคนน่ารักอะค่ะ ใครใครหลอกถามก็ไม่รู้เรื่อง

ยั่งออกมาโดยแก่เข้าไป

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง